หลายอย่างแล้วก็การทำงานอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างตึงเครียดก็เลยแบบไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่
อันนี้ก็เป็นคำถามที่โค้ชนิชิโนะตอบกับสื่อเวียดนามที่ถามมานะครับ
ส่วนประเด็นของเกมที่มาเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่เขาอยู่ญี่ปุ่นได้ยินมาว่าเวียดนามมีพัฒนาการที่รวดเร็ว แล้วก็ถือเป็นทีมที่น่ายกย่องเป็นอย่างมากนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามครับทีมชาติไทยผลงานในเกมนี้สำคัญที่สุดครับ
ก็ต้องการที่จะทำหน้าที่และผลงานเก็บสามคะแนนครับเพื่อที่จะต่อลมหายใจในการเข้าไปแล้วก็โอกาสจะได้สดใสยิ่งขึ้นด้วยครับ
ซึ่งแน่นอนว่าเราก็มองว่าเวียดนามเป็นคู่แข่งคนสำคัญของเราเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆที่พัฒนาขึ้นมาเหมือนกัน
ก็จากผลงานตอนนี้นะครับที่ทีมชาติไทยในแต่ละชุดครับมีผลงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่มันก็ไม่ได้มีทางลัดที่จะสามารถกระโดดแล้วประสบความสำเร็จได้ทีเดียวครับ
ก็จะต้องพยายาม challenge แล้วก็พยายามทำให้ทีมชาติไทยค่อยๆพัฒนาต่อยอดไปครับ
ตัวแทนของนักเตะไทยนะครับตองกวินเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเก้าผู้เล่นนะครับชุดปัจจุบันที่อยู่ในชุดที่ไทยเนี่ยบุกชนะเวียดนาม
ก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยคือเขาก็มองเรื่องของปัจจุบันมากกว่าไม่ได้มองสมัยก่อนว่าเคยอยู่ในชุดที่ชนะเวียดนามแบบโอ้ขาดร้อยอะ
เขาบอกว่าอยากจะมีสมาธิในการเตรียมทีมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะลงเล่นเกมวันพรุ่งนี้ซึ่งนะครับเกมพรุ่งนี้มันก็สำคัญอย่างที่คุณข้าวบอกจริงๆเพราะว่าคือถ้าถ้าเราชนะเขาเนี่ยนะครับคือโอกาสที่เราจะลอยขึ้นไป เป็นเป็นจ่าฝูงเนี่ยมีด้วย แล้วก็โปรแกรมปีหน้าคือครับ
พยายามที่จะมีสมาธิกับกับการเตรียมตัวในในแมตช์ที่จะถึงในวันพรุ่งนี้ครับผมแล้วก็คือคือผมว่าทุกคนก็ ก็พร้อมที่จะ มีความพร้อมมีความกระหายที่จะเล่นในวันพรุ่งนี้

ได้สอบถามว่าพรุ่งนี้เนี่ยเหงียนกงเฝืองจะยิงไหม
นี่จะข่มขวัญอะไรกันขนาดนี้ ไม่แล้วฟุตบอลถ้ามันสามารถกระโดดได้แบบนั้นเนี่ยนะครับ คือพูดไปเลยดีกว่าว่าชนะ ทางฝั่งเวียดนามเนี่ย เอาจริงๆนะ เราเนี่ยอยู่ในช่วงของการเจียมเนื้อเจียมตัว ครับ
กันก่อนที่บอลจะเตะเนี่ยก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะมาก
แต่ก็ขอส่งกำลังใจให้กับนักเตะทุกคนเนี่ยมีพลังใจที่แล้วกันนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนเองเชียร์ให้เราเล่นอยู่ในมาตรฐานที่เราเคยเป็น
ถ้าพีคที่สุดอย่างที่เราเคยเล่นเราเห็นมาเกมล่าสุดก่อนที่จะแพ้มาเลเซีย
ก็หวังว่าจะพีคได้เหมือนกัน ได้ ใช่แล้วถ้าเกิดผล
ผมว่าแฟนรับได้ถึงแม้ว่าเราจะเข้าไม่เข้าเนี่ยไม่รู้

ใช่ครับ แล้วสถิติการเล่นของเวียดนามในบ้านตอนนี้เนี่ยไม่
แพ้ สิบหก เกมติดกันแล้วหลังจากที่เขาแพ้ไทย ศูนย์ต่อ สาม
เป็นอีกหนึ่งสถิติที่รอการลบล้างในวันพรุ่งนี้
ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ
ก็เน้นย้ำกันเลยนะครับห้ามพลาดครับ
โปรแกรมเด็ดจริงนะครับสำหรับการบุกไปเยือนเวียดนามครั้งนี้ของทีมชาติไทย
พรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีจะเริ่มเข้าสัญญาณในเวลาทุ่มครึ่งนะครับ
แข่งขันเวลาสองทุ่มยิงสดจากวีดิงสเตดียมนะครับ
รังเย่าของเวียดนามแน่นอนครับ
เหนือจากช่องทางติดตามทางหน้าจอทีวีแล้ว
ยังสามารถรับชมได้นะครับ